ว่าบ้านแสนรักแสนรู้เป็นศูนย์พักพิงสุนัขเนี่ย
ต้องการอาหารสุนัขมามากขึ้นนะคะเพราะว่าตอนนี้มีจำนวนสุนัขมากม
ต้องดูแลรับผิดชอบอยู่เรื่องนี้เราขยายต่อแล้วกันคุณผู้ชม
ว่าใครที่อยากจะสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ
หลังจากทราบข่าวนี้ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไป
ยังศูนย์พักพิงสัตว์พิการบ้านแสนรักแสนรู้
อยู่ในซอยเรียบถนนทางหลวงชนบท
หมายเลขหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
พบกับนายพานุวัฒน์ลิขิตกุลนะคะ
หนึ่งในจิตอาสาผู้ดูแลศูนย์พักพิงก็เล่าให้ทีมข่าวฟัง
บอกว่าทางทีมจิตอาสาจะมีกันอยู่หลายคนค่ะ
สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาดูแลสุนัข
ส่วนใหญ่ก็เป็นสุนัขที่ไม่มีเจ้าของอะค่ะคือชาวบ้านเขาเอามาทิ้งเอาไว้
หรือเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยสุนัขและแมวฮุกสามหนึ่งโคราช
ได้ไปช่วยเหลือหมาเพราะเห็นว่าเป็นหมาแมวบาดเจ็บ
ป่วยพิการก็ว่ากันไปรวมไปถึงสุนัขและหมาแมว

ตอนนี้นะคะดูแลอยู่เกือบแปดสิบตัวค่ะ
เป็นสุนัขจรจัดที่ได้รับการรักษาแล้ว ห้าสิบ ตัว
ที่เหลือก็เป็นสุนัขที่รักษาแล้วแต่ยังไม่หาย
แต่ว่าพิการสามสิบตัวที่ผ่านมาก็มีคนใจบุญนะคะ
นำข้าวสารอาหารเม็ดและปัจจัยมามอบให้
แต่ตอนนี้จำนวนสุนัขเพิ่มมากขึ้น
ต้องการรับบริจาคอาหารเพิ่มเติม
หรือว่าจะรับสุนัขไปเลี้ยงก็ได้นะคะ
อาหารยารักษา

ใช่ครับเพราะว่าหมามันมากขึ้นเรื่อยไง
ที่นี่ตอนนี้ถ้าหมาพิการประมาณสามสิบกว่าตัว
ถ้าปกติทั่วไปก็
ถ้ารวมหมดข้อก็ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ตัวได้ครับที่นี่

ปัจจุบันนี้มีพื้นที่ สามสิบสอง อำเภอที่มีสุนัขและแมว
อยู่ทั้งสิ้นกว่า สามแสนเจ็ดหมื่น ตัว
เป็นสุนัขมีเจ้าของ สองแสนสองหมื่น ตัว
แมวมีเจ้าของ หนึ่งแสนสองหมื่น ตัว

แมวจรจัดอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัว
ยิ่งตอนนี้เป็นช่วงหน้าร้อนแล้วด้วย
ทำให้สัตว์มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคพิษสุนัขบ้าได้
ทางจังหวัดจึงรณรงค์ป้องกันด้วยการฉีดวัคซีนและทำหมันคุมกำเนิดให้นะคะ
โดยกิจกรรมฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิสุนักบ้า
จะมีขึ้นวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้
ที่สารกลางจังหวัดนครราชศรีมา
ฉีดกันตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสามนะคะ
ใครที่มีสุนัขก็ไปรับวัคซีนกันได้
ส่วนทางสำนักงานประสุทธิ์จังหวัดก็ขอให้
ประชาชนในเขตเทศบาลนครนครราชศรีมา

ส่วนผู้ใจบุญที่อยากจะสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ
ก็สองวิธีคือบริจาคไปเลย

ผู้ดูแลบ้านแสนรักแสนรู้เนี่ยนะครับ